ฮือฮากับการเปิดตัวกุญสือของราชบุรีกันหน่อยครับ
มาโกซิโมเน่ครับเข้ามาเป็นกุญสือคนใหม่

ให้ทางฟานเชสบอสทำหน้าที่ไป

ถึงสามนัดนะครับจากการออกสตาร์ทสี่เกมในไทยลีก

โบเน่ครับที่เข้ามาใหม่ในวัยห้าสิบปี
เคยเล่นให้กับโมนาโกเอซีมิลานปารีสแซงแชคแมง
แล้วก็เคยคุมทีมโมนาโกโลซานสปอร์ตนะครับ
ทีมตรูแล้วก็ทีมลาวารวมถึงคลับแอฟริกันนะครับ
คือไปคุมที่ตูนีเซียเลยครับล่าสุดก่อนจะมาที่นี่นะครับ
โดยจะประเดิมนัดแรกกับราชบุรีด้วยการเปิดบ้านต้อนรับเมืองทอง
ยูเนเต็ดศึกหนักเลยครับวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมนี้ครับ